คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพภาพนี้ค่ะคือผู้เสียหายเนี่ย
เขาเอาภาพนี้มาร้องสื่อแล้วก็อยากจะให้ทนายความช่วย
ตามเรื่องทางคดีให้หน่อยนะคะมีสาวธอมคนนึงอะค่ะ
ถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายที่ร้านอาหารที่ชนบุรีคือต่อยเข้าตา
คือเบ้าตาแตกเกือบตาบอดเลยนะพี่อุ๋ย
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งฟังเพลงจนเพลินนะคะ
คือมันเป็นร้านอาหารกึ่งผับอะค่ะพี่อุ๋ย แต่ต่อยกันอยู่ด้านนอก
หน้าร้านนะคะสาวธอมโดนผู้ชายต่อย ต่อยเข้าตาแล้วเตะด้วย
โอ้นั่นยังไม่หยุดนะน่ะ คือเบ้าตาแตกเกือบตาบอดค่ะ
เหรอ ที่ชนบุรีนะคะเหตุการณ์เนี้ย คือเพื่อนเพื่อนก็กรูเข้าไป

เหตุการณ์เกิดตีหนึ่งกว่าสี่มิถุนายน
นี่คือคนเจ็บพี่อุ๋ยดูตาเขาคือเน้นเข้าไปที่ตา
ข้างม่วงเลยแต่มันมีข้างหนึ่งที่เบ้าตาแตก
คือคนก่อเหตุเนี่ยล็อกคอไปแล้วต่อยระยะประชิดนะฮะ
แล้วผู้ชายนะคะที่ต่อยเขานี่ผู้หญิงนะคะเธอเป็นธอม
เป็นธอมแต่ก็ผู้หญิงนะฮะ จังหวะตรงนี้เนี่ยคือระยะประชิดเลยชกเขาเข้าไปอะ ก็ผู้หญิง
เตะด้วยเตะเข้าด้วยค่ะเตะไปอีกสองสามทีนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายค่ะ
ผู้เสียหายคือนางสาวชัชรีเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธอกับแฟนสาวและเพื่อน
ไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านร้านนี้แหละตามภาพอยู่ในชนบุรี
ก็เรียก พี อาร์ ของร้านมานั่งสักพักมีผู้ชายที่อยู่โต๊ะข้าง
เดินไปด่าเธอ ว่าทำไมเธอต้องเสียงดังโวยวายทำไมต้องไปด่าเขา
เธอเลยบอกเธอไม่ได้ด่าเธอร้องเพลงเพิ่งขอเพลงกับนักร้องไป
แล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นกับเพลงครับผู้ชายคนนั้นก็เลยเดินออกจากร้าน
ตีหนึ่งครึ่งผู้ชายคนนี้ย้อนกลับมาสั่งเบียร์ดื่มลากเธอเลยค่ะ
ล็อกคอเหมือนที่เห็นในภาพคือล็อกคอออกไปเลยพาไปนอกร้านแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิดเธอแจ้งความที่สภ.หนองขามอาการบาดเจ็บตอนนี้
โรงพยาบาลเนี่ยค่ะเขาก็ให้เธอผ่าตัดเบ้าตาขวากระดูกเบ้าตายุบไปเลยนะคะ
คู่กรณีทางครอบครัวติดต่อมาขอชดใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน
บาท อืม หมื่นสอง นี่เขาตาแทบแตกนะเนี่ย
ตาแทบบอดเขาบอกแบบนี้ ตาแทบบอดไม่ใช่ตาแทบแตก
ใช่ค่ะเบ้าตาแตกตาเกือบบอดเนี่ยค่ะแล้วส่วนที่เหลือทางคู่กรณีบอกว่าไปฟ้องร้องเอาแล้วกัน
เนี่ยเขามาคุยกันเจรจากันเรื่องของค่าเสียหาย แต่เธอบอกว่าเธอลำบากมากนะ ครับ
ชีวิตเธอก็ไม่เหมือนเดิมคือตาเธอมองแบบแทบไม่เห็นแบบมันไม่ดีเหมือนเดิม
ใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมแล้วชดใช้กันแค่นี้เองเหรอ
คุยล่าสุดที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน เขายอมติดคุก
แต่ว่าถ้ายอมติดคุกแล้วทำไมตอนนี้คือยังไม่เห็นแบบตำรวจเขาเรียก
เป็นแบบไม่เห็นจับไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็ไปขอความเป็นธรรม
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะติดตามความคืบหน้า
ทางคดีให้ว่าเป็นยังไงบ้าง

ถ้ายังนี่โอ้โหตั้งแต่เหตุการณ์คือสี่มิถุนายน
ทีนี้ค่ะคดีนี้ถามว่าข้อหามันเป็นยังไงบ้าง
นายรณรงค์ให้ข้อมูลว่ามันก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้บาดเจ็บสาหัสนะคะ

คนที่ก่อเหตุเนี่ยทนายรณรงค์ฝากบอกค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสโทษจำคุกสิบปีนะคะ
คุณบอกว่าไม่มีเงินชดใช้ค่าเสียหายยอมติดคุกคุณยอมติดสิบปีเลยเหรอ
คุณมาคุยกันไหมมาเจรจาตกลงรับผิดชอบคนเจ็บน่าจะดีกว่า

แต่โทษทางอาญาเนี่ยคือถ้าเขามีคำสั่งเรื่องปรับเรื่องอะไรมา

ใช่ค่ะแต่ทนายความให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ถ้าเกิดผู้ก่อเหตุ มีเจตนาดีที่ไปเยียวยาไปชดใช้ค่าเสียหายอะไรแบบนี้
มันก็ไปประกอบสำนวนคดีได้ว่ารับผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่านก็จะใช้ดุลยพินิษฐ์โทษคืออาจจะโทษสูงสุดสิบปี
อาจจะไม่ได้จำสูงสุดเต็มแม็กซ์สิบปีไงพี่อุ๋ย
แต่ถ้าเขาฟ้องแพ่ง คุณบอกว่าไม่มีเงินหรอกยอมติดคุก
แต่ถ้าเขาฟ้องแพ่งแล้วสารบอกว่าคุณต้องชดใช้เยียวยาเขาเนี่ย
คุณก็ต้องเอาทรัพย์สมบัติของคุณไปขายท่อตลาดแล้วก็ใช้หนี้เขาอยู่ดี
คุณไม่ใช่ว่าติดคุกแล้วไม่ต้องไปชดใช้เขาแล้วเกิดเขาตาบอดขึ้นมาทำมาหากินไม่ได้ ค่ะ
กลายเป็นคนพิการไปอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคุณก็ต้องชดใช้เขา ใช่ใช่
อย่าใจร้อนกันนะฮะอย่าใจร้อนกัน